มีคนเข้าไปในระบบโทรศัพท์มือถือเขา และเจาะเข้าไปที่แอปธนาคารที่อยู่ในโทรศัพท์ของเขา
แล้วก็มีการโอนเงินจากแอปที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยไปที่บัญชีบัญชีอื่น

สมัยก่อนเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยเอ่อเราจะเตือนกันบอกว่าถ้าเกิดว่ามีลิงก์อะไรผิดปกติเข้ามาเนี่ย
แต่ปัจจุบันนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่ซึ่งน่ากลัวมากนะครับ

คุณมีแอปธนาคารอยู่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์เนี่ย
อยู่ๆเงินคุณหายไปเลย

โดยที่คุณไม่ได้ไปกดตกลงอะไรทั้งนั้นนะครับ
แล้วที่ปริ้นมาเนี่ยเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของผู้เสียหายนะครับ

ผู้เสียหายน่าจะขยายวงกว้างออกไปแล้ว

เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งดูดเงินออกจาก

บัญชีธนาคารที่อยู่ในมือถือของท่าน

ดูดเอาเงินออกจากบัญชีไป

คือก่อนหน้านี้นะครับ

ไปได้ลิงก์อะไรมาได้ข้อความอะไรมา

ลกปลอมเข้ามาเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ

มันเข้ามาควบคุมโทรศัพท์
เราผ่านรีโมทอยู่ในสถานที่อื่น

แล้วเงินก็ถูกดูดออกจากแอปพลิเคชัน

แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คือ

ผู้เสียหายหลายคนยืนยันว่า

มันหายออกไปจากบัญชีเลย

ณขณะนี้มันใช้วิธีอะไร

เพราะหลายคนเขายืนยันว่าเขาไม่ได้
แตะต้องไม่ได้กดลิงก์อะไรเลยจริง

มีผู้เสียหายหลายคนนะฮะเดี๋ยววันนี้จะคุยกันเรื่องนี้นะครับ

แต่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรา

เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งนะฮะ

กล้องวงจรปิดเพื่อจะยืนยันด้วยว่า

ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล

จังหวัดอ่างทองนะฮะเจ้าหน้าที่เทศบาล
ของเมืองอ่างทองนะครับคุณกิติกุลนะฮะ

คุณเกียรติกุลฮะช่วย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ

ของมือถือเนี่ยมันหายไปเนี่ยฮะ

เปิดทำงานของราชการวันแรกคือวันที่สาม

ครับวันเงินเดือนเข้าเนี่ย
มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่

เก้าเกือบบ่ายสามแล้วซึ่งตอนนั้นเรา
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราวางมือถือ

ที่คุณกิติกุลบอกว่านี่คือหลักฐาน
ที่ยืนยันว่าวันนั้นเปิดมาทำงานวันแรกเลย

วันพุธใช่ไหมฮะ อังคารวันอังคาร

คือไม่ได้แตะมือถือเลยใช่ไหม

ฝั่งขวาด้านในใช่ไหมครับ

ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยตัวผมอาจจะบังอยู่ ครับ ครับ

แล้วมันยังไงต่อฮะอยู่ดีเงินมันหายไปได้ยังไง

คือเราทำงานเพลินเราก็ไม่ได้สังเกตอะไร

ยังไงเงินก็ต้องอยู่กับเราทีนี้ผมกลับไปบ้าน

ในเรื่องของรายละเอียดงานที่ผมถ่ายไว้
ครับ ว่าในมือถือเนี่ย
งานตกค้างที่ยังเหลือที่จะต้องทำพวกนี้เป็นยังไงบ้าง

สลิปเงินเงินซึ่งเป็นผมนี่แหละ

แล้วผมโอนไปให้ใครผมโอนไปทำไมโอนไปตอนไหน

ผลปรากฏว่า อืม
มีปัญหาว่าไม่ทำอะไร ผมทำงาน
ไอ้สลิปที่เราไปเจอเนี่ยมันอยู่ใน ในอัลบั้มอัลบั้ม ภาพที่มันจะบันทึกออโต้ไว้ให้ ในมือถือเรา ใช่
ใช่ครับใช่ ซึ่งระบุเวลาก็คือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ใช่ครับ ของวันที่สามมกราคมนี่ฮะ อ่าหกพันห้าร้อยบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ชื่อของคนที่เขารับโอนไปเนี่ยฮะคุณคุณเกียรติกุลชื่ออะไรนะฮะ
คนรับโอนอัตบาทจะล่อจะรออะไรนี่แหละฮะใครก็ไม่รู้ฮะ
อัตบ้าอัตบาอะไรเนี่ยเหรอ ซึ่งเราไม่รู้จักเลย ใช่ครับ
ไม่รู้จักผมก็เลยร้อนใจก็เลยไปหาตำรวจ อ่า
ไปหาตำรวจตอนกลางคืนเลย นั่นแหละครับแล้วให้เขาดำเนินกระดงคดีอะไรเงี้ย ครับ
เขาก็แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ หมดเลยไหมฮะในบัญชี
หมดครับเหลือสี่บาท เหลือสี่บาท ใช่ครับเพราะผมกดก่อนก่อนนั้นเนี้ย
ผมกดออกไปก่อนอะไรไปใช้ก่อนแล้วผมเหลือติดบัญชีไว้อยู่หกพันห้าร้อยกับสี่บาท
นี่เงินเดือนเข้าวันแรกเลยสิเปิดปีใหม่ ใช่ครับถูกต้องครับ หมดเลย
ครับ โอ้โหคือเราเราเราคิดว่ามันเป็นแก๊งไหนอะไรยังไงฮะ
เป็นแก๊งไหนผมยังไม่ทราบเลยครับว่ามันเป็นแก๊งไหนหรือเป็นเป็นธนาคารเองที่ทำให้หลุดเอง
หรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่กล้าฟันทงแล้วถ้าเป็นแก๊งไหนมันก็ไม่มีสายอะไรติดต่อเข้ามานะ
เพราะผมคนจะระวังตัวมากผมเป็นคนอย่างนี้ มันก็ไม่มีสายอะไรตัวแปลกปลอมเข้ามา

ก่อนวันนั้นมีไหมครับก่อนวันที่จะเงินหายในช่วงเวลาที่คุณกิติกุลนั่งทำงานอยู่
ไม่มีครับไม่มีฮะช่วงวันหยุดปีใหม่
ถ้าเป็นข้อความนะฮะไปเผลอเข้าเว็บไซต์ไปกดลิงก์อะไรจากมือถือบ้างหรือเปล่าครับ
ผมก็จะว่าไอ้เรื่องลิงก์เนี่ยเรามีวิจารณญาณเราโตแล้วอะ
ผมว่าแต่ละคนก็เหมือนกันแหละว่ามันมีวิจารณญาณในการกดอยู่แล้ว

ถ้าจะกดทั้งทีผมว่ามันต้องอ่านรายละเอียดก่อนกดอะ
อันไหนแปลกปลอมหรือแปลกเราคงไม่ควรกดอยู่
เราจะดูอยู่แล้ว
เพราะว่าเอาละเรามีภาพในกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานยืนยันว่า
ณขณะนั้นในช่วงเวลาที่เงินถูกโอนออกไปจากบัญชี

เรานั่งทำงานอยู่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
แต่มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่ามันก่อนหน้านั้นหรือเปล่า

ไหนยังไงก็ไม่รู้ตอนที่เราไปกดลิงก์ตอนไหนหรือเปล่า
ซึ่งคุณกิติกุลยืนยันว่าไม่มีไม่เคยกดลิงก์อะไรเหมือนกัน
ไม่ครับไม่เคยกดลิงก์ครับ
เพราะเคยได้ยินข่าวสารพวกนี้มาตลอดอยู่แล้ว

อย่างเช่นไลฟ์สดไลฟ์นู่นไลฟ์นี่อะไรอย่างนี้
เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รู้จักกันเชิญชวนให้กดดูอะไรอย่างเงี้ย
เราใช่เรากดเรากดไปดูได้อย่างเงี้ย
เป็นการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยขายของ
แต่ถ้าแปลกปลอมเนี่ยเราไม่กดอยู่แล้วครับ
เอาโทรศัพท์มือถือไปให้ใครใช้อะไรยังไงมีไหมฮะในช่วงเวลานั้น
ไม่มีเลยครับเพราะผมมีอยู่เครื่องเดียวติดตัวฮะ แล้วพอไปแจ้งตำรวจตำรวจเขาเขา บอกว่ายังไงครับ
เดี๋ยวให้ไปทางธนาคาร
อย่างนี้ครับไปไปดำเนินการกับธนาคาร
ธนาคารก็ให้มาทางตำรวจอย่างเงี้ย
ว่าจริงต้องได้หมายก่อนต้องอะไรก่อน

ซึ่งบางทีตำรวจเนี่ยตำรวจเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะนี่ผมว่า

ปกติเขาเขาจะต้องส่งไปไปที่หน่วยอื่นไหมฮะ
ประจำวันอย่างเงี้ยแล้วให้ไปไปทางธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ โหนี่ยังโชคดีนะ
อ่า ครับผม
คือยังโชคดีที่ในบัญชียังมีอยู่เท่านี้นะคุณเกียรติกุลนะ
ถ้าเกิดมีเงินกงเงินเก็บมากกว่านี้นี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ก็น่าจะไปหมดแล้วครับ

เกิดอะไรขึ้นเป็นใครหรือว่าจะเอายังไงต่อ

ยังไงก็ตอนนี้คือรอตามความคืบหน้าทางคดีอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ตอนนี้ผมมีคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
อยู่กับผมที่รายการด้วยนะฮะ

เพิ่งพาผู้เสียหายไปไปแจ้งความมา

คล้ายกันเลยครับ คล้ายกับของพี่เกียรติคุณเลย นะครับ อืม

นอกจากที่พี่อุ๋ยพูดตอนต้นรายการว่าครับ

เงินในในแอปพลิเคชัน ของเขาครับ
ปรากฏว่าไอ้มิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไปใน เอ่อแฮ็กเข้าไปในมือถือเขา ไปเปลี่ยนวงเงินเขาอีกต่างหาก ครับครับ ครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันยาวแล้ว คุณคุณเกียรติกุลครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากมากนะฮะแล้วถ้าเกิดคืบหน้าไม่คืบหน้ายังไง
วันไหนจะมาหาเพจสายใหม่ต้องรอด ยินดีคุณเอกภพยินดีนะยินดีครับ ยินดีครับ
คุณกิติคุณนะ อ่าครับขอบพระคุณมากมากครับ ครับผมครับผม
สำหรับข้อมูลนะฮะแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
จะได้เตือนภัยกันด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คุณเกติกุลนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลของเมืองอ่างทอง
แตะต้องเลยนั่งทำงานอยู่อยู่ดีเงินหายไปบ่ายกว่า
แบบนี้ธนาคารต้องรับผิดชอบ อื้อหืออะเดี๋ยวกลับมาฟังช่วงหน้า ได้ครับ
ใช้ไอโฟนเอาแล้วสิเอาแล้วสิเดี๋ยวต้องระวังแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะแม่เรื่องของแก๊งมิจฉาชีพที่
มาดูดเงินจากแอปพลิเคชันของธนาคารในโทรศัพท์มือถือของเรา
ไม่ธรรมดาซะแล้วละฮะปัจจุบันนี้เนี่ย
หลายคนบอกไม่ได้โหลดไม่ได้กดไม่ได้อะไรทั้งสิ้น

ล่าสุดวันนี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจ
สายใหม่ต้องรอดพาผู้เสียหายหลายคน ไปแจ้งความ
เพราะเขาตกเป็นเหยื่อแบบนี้เหมือนกัน

เล่าให้ฟังหน่อยฮะเอาเอาทางผู้เสียหายก่อนวันนี้ไปกี่คนครับเนี่ย ครับ
ตอนนี้กำลังทยอยทยอยขึ้นไปอยู่ครับ

ผมว่าหลายล้านแล้วครับกำลังกำลังให้ทีมแอดมินรวบรวมมูลค่าความเสียหายอยู่ครับ
หลักเขาคืออะไรฮะ ลักษณะของการที่เขาถูก ถูกดูดเงินไปเอ่อ
ติ้งก็กดดูอ้าว เงินโอนไปอีกบัญชีหนึ่งได้ยังไง
พอโทรไปหาธนาคารธนาคารบอกให้ไปแจ้งความ ไปแจ้งความแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปติดต่อธนาคารก่อน
นอนเล่นอยู่กับลูก ใช่ครับ แล้วเงินหายไป มี
มีคนที่แบบเผลอไปกดไหม ทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ย ไม่มีครับ
ที่ไปในวันนี้ที่ไปที่คุณเอกพบพาไปหาตำรวจเนี่ย ไม่มีครับ
คือไม่มีใครไปกดลิงค์ ไม่มีใครเลยคือพี่อุ๋ย คนที่มาเนี่ย
เขาคือคนโตหมด คือเราทำเรื่องนี้พี่อุ๋ยก็ทำเรื่องนี้อืม
เพจสายใหม่ต้องรอดก็ทำเรื่องนี้มานานแล้ว มันก็จะมีตั้งแต่สมัยก่อนเลย ครับ
ที่หลอกลวงด้วยการเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็หลอกให้เขากดภาษาอังกฤษ
อันนั้นยุคโบราณต่อมาก็ใครที่ไปกดลิงก์
เราก็จะประชาสัมพันธ์กันว่าอย่ากดลิงก์นะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสรรพากร
เว็บสรรพากรอะไรต่างเหล่านี้ พี่น้องประชาชนเขาก็รู้ว่ามันเป็นยังไง
เขาก็อธิบายแล้วหมดแล้วครับว่าเออเขาไปกดลิงก์นี้มานะ
เราก็อธิบาย เขาหมดแต่ครั้งนี้เนี่ย ครับ
มันรูปแบบใหม่จริง ๆไม่กดอะไรทั้งนั้น ลิงก์เลิงไม่มีอ่า อืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยกดแอปไม่เคยโหลด สายชาร์จใช้มาสองปีแล้ว โอ้โห
ไม่เคยไปซื้อที่ไหนไม่เคยไปชาร์จที่ไหน
ไอ้ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสายชงสายชาร์จแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยน สายชาร์จ ไม่มีเขา ไม่ได้เปลี่ยนสายชาร์จแม้กระทั่งรหัสหน้าจอ
โทรศัพท์กับรหัสแอปพลิเคชันเขาก็คนละรหัสกันครับ มีแอปธนาคารสามแอปคนละรหัสหมดเลยทั้งสามแอป รหัสผ่านหน้าจอโทรศัพท์ก็คนละรหัสกัน เออ
เอาแบบปลอดภัยสุดๆ ปลอดภัยสุดโดนหมดเรียบไม่เหลือสักบัญชีครับ
ตายแล้ว ทำยังไงทีเนี้ย นั่นสิครับ
วันเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วเนี่ยที่ผมรับ
ว่าคอยดูเถอะถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้
ในโทรศัพท์เขาเนี่ยเขาตั้งการโอนต่อวันคือปกติเขาไม่ค่อยได้ใช้แอปพลิเคชันธนาคารอยู่แล้ว
เขาก็ตั้งการโอนแค่ สองหมื่น บาทต่อวันอะไรเงี้ยครับ หลักหมื่นบาท
ปรากฏว่ามิจฉาชีพมันเข้าไปเปลี่ยนวงเงินในโทรศัพท์เขา
คือมันเข้าไปดูแล้วเห็นว่าเขามีเงินเป็นแสนใช่ไหมครับ
มันไปเปลี่ยนวงเงินเขาให้เสร็จสับเลย เจ้าตัวไม่ต้องทำอะไร
ไปเปลี่ยนวงเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ไปโอนเงินเขาไปบัญชีของมัน
ดูความแสบของมันสิครับ แล้วตัวพี่เขาอะไม่ได้ใช้โทรศัพท์
แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ใช้โทรศัพท์อะ
โอนเงินไปเสร็จสับเรียบร้อยเลยครับ
ระหว่างนั้นเขาก็เขาก็ไม่ได้หยิบมันคือเขาเลยไม่รู้ว่าระหว่างนั้นโทรศัพท์มันแข็ง
มันเดี้ยง มัน อะไรไปชั่วขณะหรือ เปล่า ถูก ใช่ครับไม่รู้ อะไรเลย
เพราะมาดูอีกทีนึง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
แต่บางคนผมผมดูจากข้อมูลที่ไปแจ้งความวันนี้เขาบอก
เขาก็รู้แหละว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเดี้ยงไปสัก สัก พักหนึ่งเกิดอาการสิบนาที
ใช่ครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้น
ใช่ครับ ก็มันเดี้ยงไปมันแข็งไป
ใช่ครับ โอ้โหคือต้องแก้ให้ได้นะพี่อุ๋ยเรื่องนี้สำคัญ
แล้วตำรวจว่ายังไงฮะ ก็วันนี้ผมไปยื่นหนังสือ

มีท่านรองผู้บัญชาการลงมารับ ซึ่งวันนี้เนี่ย
ต้องเรียนตรงๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานแต่เพียงว่า
อาจจะมีการไปกดลิงก์ก่อนหน้านั้นไหม
หรือไปอดโหลดแอปก่อนหน้านั้นหรือไม่อย่างไร
แต่เจ้าทุกข์เนี่ยยืนยันว่าไม่เคย อื
คือคือวันนี้เราต้องยอมรับว่าคนที่ถูกดูดเงินไปเนี่ย
มีทั้งคนไปกดลิงก์มาก่อนกดแอปมาก่อนอะไรเงี้ย
เขาก็จะยอมรับเขาก็บอกเราตรงว่าเออเขาเผลอไปกดลิงก์
แต่วันนี้กลุ่มที่มาเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยกระทำอะไรแบบนั้นเลย

Password หน้าจอกับ password ของแอปพลิเคชันธนาคารก็คนละอันกัน
หรือมันจะแทรกตัวอยู่ใน อยู่ใน ส่วนใดส่วนหนึ่งของไอ้พวก เว็บไซต์ข้อมูล

มันต้องมีจุดในการคอนเนคกันนะว่าระหว่างมือถือเครื่องนี้กับกับ
มันจะใช้ระบบไอรีโมทที่ว่ามันมาควบคุมโทรศัพท์เรา

แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าสาเหตุอะไร
ที่มิจฉาชีพมันถึงเลือกเขาเป็นเหยื่อ
เพราะผู้เสียหายทุกคนเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนนะ

ทุกคนไม่รู้จักกัน แต่เราต้องรู้ให้ได้ว่าเพราะอะไรเขาถึงตกเป็นเหยื่อ อืม

เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะโอนไปบัญชีซ้ำๆนะครับ
มีบัญชีซ้ำๆอยู่บัญชีหนึ่งที่ที่มันโอนไปบ่อย
คือมิจฉาชีพกลุ่มนี้มันใช้บัญชีนี้

บัญชีม้าผมเชื่อเป็นบัญชีม้าแต่แต่ม้าไม่ม้าไม่รู้นะครับ
เพราะว่าเคยมีคน ผู้เสียหายเนี่ยเขาติดต่อ ชื่อในคนนี้ได้
ในคนนี้อ้างว่าทำสมุดบัญชีกับบัตรประชาชนหาย
แต่ว่าคำพูดของเขามันเป็นพิรุษว่า
ทำสมุดบัญชีกับธนาคารหายเนี่ย
แล้วไอ้คนที่เจอเนี่ยมันจะรู้รหัสของมึงได้ยังไง

ต้องไปตามจับคนนี้มาให้ได้
คือหมายถึงว่าในในกลุ่มของ ของผู้เสียหายที่วันนี้สายใหม่ต้องรอดพาไปเนี่ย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
แต่มันจะมาเจาะทางทางฝั่งผู้เสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ยมาเจาะได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับอยากจะรู้ว่าทำไม คุณถึงเลือกผู้เสียหายคนนี้เพราะ อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
นั่นคือสิ่งที่เราอยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมต้องเลือกผู้เสียหายคนนี้เพราะอะไร
คุณมีวัตถุประสงค์ยังไงเดี๋ยวต้องต้องตรวจสอบให้ได้นะผมว่า
ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเราจะตกเป็นเหยื่อหรือเปล่า

อย่างนี้ เอ๊ะเรา เราไม่มีระบบที่มันจะสามารถที่จะ ที่จะป้องกันตั้งแต่ต้นทางได้เหรอ
คือคืออย่างนี้ครับ เป็นสิ่งที่วันนี้ผมก็เรียกร้องไปที่ธนาคารแห่ง ประเทศไทยนะอืม
เรียกร้องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเฮ้ย ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ยังหาสาเหตุไม่ได้เนี่ย อืม
เราจะมีมาตรการยังไงได้ไหมนอกจากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า
หนึ่งลบแอปพลิเคชันออกไปก่อนเพราะยังไม่รู้เลย
หรือสองเรากันเงินได้ไหมบางบางคนเนี่ยมีเงินในธนาคารเป็นหมื่นบาทเป็นแสนบาท ครับ
แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้เงินเลย อาจจะใช้แค่หลักร้อยหลักพันเนี่ย
เรา ป้องกันด้วยการ ถอนเงินจากจากบัญชีที่มันผูกกับแอปเนี่ยไป ไว้ในบัญชีอื่นที่ไม่ผูกกับแอปก่อน อืม
อันนี้ก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ คือเหลือเงินในบัญชีท่านให้น้อยที่สุดเพื่อความปลอดภัย
เพราะในขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังตอบไม่ได้เลยว่าเงินถูกดูดไปได้ยังไง
จนกว่าจะตอบได้จนกว่าจะหาเหตุผลได้เนี่ยท่านต้องระมัดระวังด้วยตัวเอง
สองต้องฝากไปยังธนาคารครับพี่อุ๋ยว่าธนาคารเนี่ย ต้องรับผิดชอบหรือมีมาตรการยังไงไหม
เพราะถ้าพิสูจน์ได้ว่า เจ้าของหรือว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รหัสแอปพลิเคชัน และโอนเงินไปด้วยตัวเขาเองเนี่ย
และเขาถูก บุคคลอื่นมาแฮ็กข้อมูลเขาโอนไปเนี่ยธนาคารเองต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะเขาไม่ได้ทำรายการโอนไปเอง
ต่อให้เขาจะสมัยก่อนเนี่ยคนกดลิงก์คุณก็ไปโทษเขาว่าอย่าไปกดลิงก์ แต่ต่อให้เขากดลิงก์ก็ตามน่ะเขาก็ไม่ได้กดโอนเงินด้วยด้วยตัวเขาเองอะธนาคารก็ควรต้องรับผิดชอบเขาไหมอืม
อันนี้อันนี้เป็นในแง่ของหลักกฎหมายเลยไหมว่าว่าแบงค์เขาต้อง

ก็ในเมื่อ เขาก็ใส่รหัสความปลอดภัยในแอปที่แอปพลิเคชันของคุณแล้วอะและเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำรายการโอนแต่มันมีแฮกเกอร์แฮกข้อมูลเข้าไปเพราะนั้นแบงก์ต้องต้องควรต้องมาดูเรื่องนี้มารับผิดชอบ
หรือแม้ กระทั่งเกิดเหตุพี่อุ๋ย เกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าของบัญชีเขาโทรไปหาคุณน่ะ คุณควรต้องอายัดหรือระงับให้เขาก่อนดีไหมไม่ใช่ว่าอ๋อยังทำอะไรไม่ได้ค่ะจนกว่าท่านจะไปแจ้งความตำรวจแล้วเขาจะไปแจ้งความยังไงบางที สามสี่ ทุ่มอย่างเงี้ยมันดูดดูดไปแล้วพอแจ้งความออนไลครับอืม น์กว่าตำรวจจะนัดอีกสอง

ไปอายัดเดี๋ยวเกิดไปสั่งซื้อของแล้วไปโกงเขาโกงเขาก็ให้ไอ้ปลายทางมันมาแจ้งจับเจ้าของบัญชีเองพี่อุ๋ยนึกออกใช่ไหมนึกออกเดียวคือแก๊งเขาก็จะกังวลว่าเมื่อโอนไปแล้วเนี่ยเกิดแบงค์ไปอายัดเดี๋ยวปลายทางเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้แบงค์ก็แจ้งไปสิครับว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเขาอายัดถ้าไอ้ปลายทางอยากจะฟ้องก็ไปฟ้องไอ้คนที่
ไหมครับ มันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไปแจ้งความก่อนเสียเวลา ครับ ผมว่ามีอีกทางหนึ่งนะ คือแหมผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคือ ถ้าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีในบ้านเราไม่สามารถจัดการไอ้แก๊งพวกนี้ได้นะ ภาระตกอยู่กับประชาชนนะ ครับ
เงินเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าจะหลักพันหลักหมื่นมันมีความสัมพันธ์กับทุกคนทั้งนั้นถ้ามันหายไปจากบัญชีเรา
แล้วที่แน่นอนก็คือพอมันหายไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้คืน มันไม่ได้คืนเลย ไม่ได้คืนครับไม่เคยมีใครได้คืน
แก๊งคอร์เซนเตอร์ในปัจจุบันไม่เคยมีใครตามเงินคืนได้แบบ เพราะมันไปแล้วมันไปออกนอกไป ออกน่ อกประเทศไปนู่นแล้ว ใช
เราไปแจ้งแถลงข่าวใหญ่โตก็ไปจับบัญชีม้าไอ้บัญชีม้ามาถึงก็ได้แต่พูดว่าผมถูกหลอกให้เปิดบัญชีครับ
ยังไม่เคยมีใครได้เงินคืนนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันหาทางอื่นในการป้องกันแก้ไขณปัจจุบันไม่ได้นะ
ที่เห็นเห็นเนี่ย คุณต้องไปจัดการบัญชีม้าก่อนด้วย จะออกโทษให้แรงกว่านี้อะไรก็แล้วแต่เพราะบางคนห้าร้อยพันหนึ่ง รับจ้างเปิดบัญชีม้าแล้วเนี่ยเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันโอนไปบัญชีม้าทั้งนั้น แล้วมันโยกจากบัญชีม้า ไปบัญชีปลายทางที่ ที่ต่างประเทศ หรือบัญชีอื่น ใช่ จับให้หมด ครับ ครับ ครับ
คุณต้องจัดการตรงนี้ก่อนด้วยนะ ใช่ต้องเอาให้เด็ดขาดพี่อุ๋ย มันเป็นต้นทานอะ อืมเอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาเราพักกันครู่เดียว
เราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ด้วย อาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะฮะเผื่อจะได้ดูกันว่าเออตกลงแล้วณขณะนี้เนี่ยไอ้แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้มันใช้วิธีการ ครับ
แบบไหนยังไงพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ แก๊งมิจฉาชีพปัจจุบันมันใช้กลวิธีอะไร
ถึงดูดเงินจากบัญชีธนาคารในมือถือของเราไปได้ โดยที่หลายคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ
ปัจจุบันแทบไม่ได้แตะมือถือแล้วก็ไม่ได้กดลิงก์อะไรเลย คุณเอกภพ
ใช่ครับ ลองคุยกับทางอาจารย์ปริญญาหอมอเนกหน่อยนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ด้านไซเบอร์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับสวัสดีครับ
ผมอยู่กับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยนะฮะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ คือคุณเอกภพวันนี้เนี่ยพาผู้เสียหายห้าสิบคนได้ครับอาจารย์
ไปแจ้งความที่ตำรวจไซเบอร์ทุกคนยืนยันว่าไม่ได้ไปกดลิงก์อะไรเลย
อยู่ดีเงินหายจากมือถือฮะอาจารย์มันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
ใช่ครับ ที่เราพิสูจน์ทราบแล้วอย่างมีจำคุณป้าคนหนึ่งที่แกโดนสรรพากรทิพย์โทรมาหลอกหรือเปล่า
ครับแต่เคสเนี้ยทุกคนบอกว่าไม่ได้กดไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหม อ่าใช่ฮะ
แล้วเพราะเอิญมันก็มีเรื่องแบบเสียบสายชาร์จแล้ว แล้วมีโดนแฮ็กอะไรแล้ว
หลายคนก็ยืนยันว่าเป็นสายชาร์จตัวเองไม่ได้ไปเสียบสายชาร์จใครด้วยถูกไหม

เพราะฉะนั้นจะขอตัดประเด็นเรื่องสายออกไปก่อน

เรื่องสายแล้วเสียบแล้วโดนดูดเนี่ยบอกตรงว่ามันมันฮอลลีวูดมาก อันนี้คือ
โอกาสที่มันจะสำเร็จที่มันจะแฮ็กได้นี่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องสายนี่ขอให้ตัดทิ้งไว้ก่อน
คือในในบ้านเรานี่อาจารย์คิดว่าไม่มีอะไอ้ไปเสียบสายสายชาร์จอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องสายตัดทิ้งไปก่อน

ถ้าถ้าไม่มีโปรแกรมแปลกปลอมเนี่ยอยู่ๆมันจะโอนเงินออกไปเองได้ยังไงใช่
ไหม มันต้องมีการกดกรุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรเอาเงินออกไป

มันเข้ามายึดเครื่องแล้วมันซูมเหมือนผีสิงอะ

มากดนิ้วแทนเรานึกออกไหม อืม

การโดนแบบที่หนึ่งเนี่ยจะฝากเหยื่อทุกคนเนี่ย

มันโดนโอนออกจากเครื่องตัวเองหรือเปล่าอันอันที่หนึ่งกันนะ

นิ้วอะไรคือมันกดแทนเราหมดเลยทุกอย่างอันเนี้ย ต้องดูว่า อ่า มันมันอยู่ที่อื่นแต่ว่ามัน บังคับเครื่องเราได้
ให้มันเข้ามาสู่เครื่องเราแล้วโอนเงินออกไปได้อันนี้ฟันธงเลย

แล้วค่อยไปสืบพิสูจน์ทราบกันอีกทีว่า
ไอ้โปรแกรมโจรนี่มันมาอยู่ในเครื่องเราได้ไงอันนั้นคืออีก step หนึ่ง ครับ

เช็คไม่ยากเพราะว่าตัวเครื่องจะไม่เหมือนกันและ ไอ พี address
ตำแหน่งเครื่องที่จะโอนเนี่ยวันเวลาสถานที่จะแตกต่างกัน

อันนี้คือว่าเครื่องเราไม่ได้โดนอะไรเลย
เครื่องเราไม่ได้โดนแบบโปรแกรมมาฝังแต่ว่า

อันนี้คือถ้าเช็คสองข้อนี้ได้

น่าจะพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเกิดจากมิจฉาชีพหรือไม่

แต่ถ้าพิสูจน์ว่าโอนที่เครื่องตัวเอง

คนแบบระวังมือถือทิ้งไว้

อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ทราบดูกล้องวงจรปิดอะไรก็ว่ากันไป

แต่ว่าในแง่ของหลักการทางทางเทคโนโลยีแล้วเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ที่ว่า

อยู่ดีมันล่องลอยมาทางไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็
ส่งโปรแกรมเข้ามาในเครื่องเราปึ้งแล้วก็ควบคุมเครื่องเราเลย

โดนมาก่อนหน้านี้แล้วแล้ว
พอโดนมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยแฮคเกอร์ถ้ามัน control หน้าจอเราได้
มันคงไม่โง่มาตอนกลางวันถูกไหม ครับ

ตอนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เครื่องเพื่อไม่ให้เราสังเกต

อยู่บ้าง แต่ว่าพอชาร์จปุ๊บมันออกไปเลยอะไรเงี้ยรับรองได้เลยว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีแน่นอน เกิดขึ้นมาก่อน อาจารย์แล้วถ้าเป็น อ่า อาจารย์ครับ

อย่างเงี้ยที่เคยโดนกันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเทคโนโลยีมันดีขึ้นเยอะ เออ อ่า
น้อยลงไปเรื่อยแต่เท่าที่เคยเห็นมีอยู่บ้าง
มีอยู่บ้างแต่ไม่มากนักที่จะโดนแฮ็กไป มันจะมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะไปโดนแบบ
เสียบสายแล้วโดนแฮ็กอันนั้นไอ้ Wi-Fi ยังมีความเป็นไปได้มากกว่า
ยึดเครื่องเราแล้วมาอ่านคีย์บอร์ดเราแคปหน้าจอเราอันนี้มาก
อาจารย์ครับที่ผมเจอล่าสุดวันนี้เลยนะครับอาจารย์ครับ
ล่าสุดเลยคืออยู่ที่สงขลา

กดโอนไปบัญชีเพื่อนนะครับ จะโอนไปบัญชีเพื่อน สองพัน
คือกดเลขบัญชีเพื่อนแล้วกดเข้าไปปุ๊บก็ขึ้นชื่อเพื่อนถูกต้อง
พอกดโอนปึ้ง โทรศัพท์ค้างครับ ผ่านไป สิบ นาที โทรศัพท์ใช้ได้
กลายเป็นไอ้บัญชีที่โอนไปไม่ใช่เพื่อนครับ กลายเป็นบัญชีมิจฉาชีพ
ชื่อของก็คือเนี่ยผมระบุชื่อได้เลยนะเป็นชื่อของมิจฉาชีพนะครับอ่า
เป็นชื่อคือโอนเสร็จอาจารย์แล้วทำรายการสองพันนะ
แต่กลายเป็นโอนไปเนี่ยสองแสนครับ โอนไปที่นายจักริดนาผม เฮ้ย
ที่ผมเอ่ยชื่อได้เพราะในคนนี้คือเหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ถูกโอนไป
โดยที่ไม่ รู้ตัวมาก่อนเนี่ย คือโอนเป็นชื่อนี้ ใช่ใช่ใช่ใช่ คนนี้อยู่ในแบ็คลิสต์
แทบจะใช้ บัญชีนี้อยู่คนเดียวบัญชีม้า ครับครับแล้วแล้ว เรียนอย่างนี้ครับ อาจารย์พอเขาเรียกบัญชี ม้าบัญชีม้า
พอเขากดโอนเสร็จปุ๊บแล้วโทรศัพท์ค้าง
พอเปิดมาเนี่ยโอนไปมิจฉาชีพ สองแสน
เขาตกใจเขาโทรหาธนาคารนะครับ
ระหว่างที่คุยกับธนาคารให้ธนาคารอายัด
ไม่พอครับมันโอนเพิ่มอีกหกหมื่นกว่าบาท

ระหว่างกำลังคุยกับแบงค์เคลียร์กับ แบงค์อยู่นะ ระหว่าง กำลังเคลียร์กับแบงค์เนี่ยครับ

รอบแรกเนี่ยสองแสนแล้วโทรศัพท์ค้าง

โอนไปหาไอ้ไอ้จักริดนาผม ปรากฏว่าระหว่างโทรหาธนาคารอืม
เพื่อให้ธนาคารอายัดธนาคารบอกให้ไปแจ้งความแป๊บเดียว
เด้งมาอีกหกหมื่นกว่าหมดบัญชีเลยครับไม่เหลือ อืม
ธนาคารก็บอกว่ามาจากเครื่องเรานี่แหละใช่ไหม ครับเขาก็บอกว่า
ต้อง ไปติดต่อตำรวจ อย่างเงี้ยครับ อาจารย์ มีโอกาสที่จะโดนคอมไพเครื่องฮะมีโอกาสที่โดนแฮ็กเครื่องแล้วมันก็
ฝังโปรแกรมมัลแวร์อะไรไว้ control เครื่องมีโอกาสสูงครับ
ต้องมา forensic ดูจริงๆเปิดดูแป๊บเดียวรู้เลยว่าโดนหรือเปล่า
เหรอฮะ นะมันจะมีโปรแกรมแปลกปลอมปรากฏขึ้นมาให้เห็น

ทำยังไงฮะอาจารย์ลองลองบอกวิธีได้ไหมฮะเผื่อท่านผู้ชมดูอยู่ทางบ้าน คืออย่างนี้นะ
มันจะมีเมนูที่เป็นแอปอยู่
ครับ อันนี้มันจะเป็นแอปเนียนๆแบบชื่ออะไรก็ไม่รู้อาจจะชื่อ
คล้ายๆโปรแกรมที่เราคุ้นเคย แต่ว่ามันเป็นโปรแกรมเถื่อน มันไม่ใช่โปรแกรมที่เรา
ที่เราที่เราโหลดใน Play Store ทั่วไป ลองไปไล่ดูแอปดูก่อนแล้วกัน
บางทีมันฝังอยู่โดยโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่จริงแค่ remove แอปนี้ออกมันก็จบแล้ว แต่คำว่าแอปนี้มันได้มันก็รีโมทหน้าจอเข้ามามันก็
เข้ามาแบบการโฉดอย่างที่บอกนี่แหละคือ มันก็มากดเปลี่ยนไปโอนเข้าบัญชีไอ้ไอ้คนชื่อเมื่อกี้ครับ
คนชื่อเมื่อกี้ผมเข้าไปดูใน Blacklister แล้วมันเป็นชื่อแบ็คลิส
มันเป็นบัญชีม้าควรจะแจ้งธนาคารให้อายัดบัญชีนี้ด่วน
ซึ่งอันนี้ผมว่านี่เป็นนี่เป็นระบบต้นทางด้วยด้วยซ้ำนะเรื่องบัญชีม้าเนี่ยใช่ไหมฮะ

กำลังกำลังคุยกับธนาคารกันอยู่ว่า เราจะเบรกบัญชีม้าได้อย่างไรให้มันเร็ว
ใช่ไหมบางคนมาเปิดบัญชีร้อยสองร้อยรับจ้างเปิดบัญชีแต่โอนเข้าเป็นล้านล้าน
อันนี้เราต้องมา คุยกันแล้วในวงการตำรวจธนาคารสมาคมธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมาคุยครับ
มันควรจะบล็อกควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ไอ พี พวกนี้ได้แล้วครับผม
หรือไม่ก็ต้องอย่างที่อาจารย์บอกก็คือต้องไปดูให้ชัดว่าเขาโดนเพราะอะไร
จออยู่หลายหน้าจออยู่ หลายหน้าจอหน่อยอ่า หลายหน้าจอหน่อย อ๋อหลายหน้าจอต้องไปตรวจสอบ
ผมจะ ทำให้ว่าเข้าไปดูยังไงอะไรนะ
เว็บของอาจารย์เป็นเป็นชื่อภาษาไทยหรืออังกฤษฮะ ชื่อผมเลยไม่ชื่อภาษาอังกฤษ

จะเซ็ตยังไงเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกแพลตฟอร์มนะ
ครับ แต่ว่าจะได้ไอเดียว่าบนวันเราเนี่ยต้องหมั่นมาดู setting อะไร

อาจารย์ครับสุดท้ายครับผมอันนี้เป็นความสงสัยของผมเอง
ไม่สามารถจัดการไอ้พวกนี้ได้หรือครับ
งานเทคโนโลยีไหนในประเทศไหนก็จัดการไม่ได้นะ
ทั้งในสหรัฐอเมริกาในยุโรป

ชวนเราไปนู่นไปนี่ไม่ได้เลยถูกไหม

อย่างเทคโนโลยีมันไม่ได้เทคโนโลยีมันทำไม่ได้
ยังไงเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างที่อาจารย์บอกให้ฟังเล่าให้ฟัง ใช่
เราต้องอยู่กับมันให้ได้แต่เราอย่าไปคาดหวังว่า

มันยังไงมันก็ต้องมีหลุดรอดมาบ้างแล้วนะ

ไทยในเพจของเนี่ยที่มาร้องกันเนี่ย
ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่โดนตอนนี้

สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ดีครับครับผมครับ

จากทางผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์

หนึ่งคือมันก็แฝงเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้
ครับ ซึ่งซึ่งต้องเอาเครื่องไปให้เจ้าหน้าที่

สองก็คืออาจจะมีคนได้

มันจะน้อยหน่อย พวกแก๊งมิจฉาชีพมาแกล้งปล่อย Wi-Fi ชื่อเหมือนกับ Wi-Fi สาธารณะ ฟังแล้วน่ากลัว แต่อาจารย์บอกแต่อาจารย์บอกว่าการจะให้หน่วยงานรัฐมามาบล็อกพวกนี้มันก็เป็นเรื่องยากขนาดสหรัฐเขาก็ยังบล็อกไม่ได้เหมือนกัน ครับ มากครับ คือไม่ต้องบล็อกก็ได้ครับ แค่บอกให้ประชาชนรู้หน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมัน
ล้ำหน้าไปถึงไหนแล้ว มันล้ำหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วประชาชนอย่างเราเราท่านๆเนี่ยควรจะต้องป้องกันตัวยังไง
หรืออย่างที่คุณเอกพบบอกแบงค์ก็ช่วยบล็อกให้เร็วหน่อย
ใช่ครับ แบงก์ก็ช่วยหามาตรการในระยะสั้นเนี่ยเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเนี่ย

หรือบัญชีม้าจัดการให้เด็ดขาดหน่อย ใช่ครับ
เตือนภัยกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเอกพบจริงๆนะครับ

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมณปัจจุบันประมาทไม่ได้นะครับ
ป้องกันตัวเองดูแลกันให้ดี

ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี